คุณผู้ชมคะที่เพชรบูรณ์เรื่องนี้เรายังตามความคืบหน้าให้
กรณีน้องโอ๊ตนักฟุตซอลวัยสิบหกปีที่ถูกยิงจนเสียชีวิตนะคะ
แล้วผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าเป็นการยิงผิดตัว
ทางครอบครัวของน้องยังไม่ชาปนกิจศพค่ะ
เพราะว่าทางกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยเขาได้รับการประกันตัวออกมา
และดูเหมือนว่าคดีไม่คืบหน้านะคะ
นายถิติพงศ์ลำดวนหรือน้องโอ๊ตค่ะอายุสิบหกค่ะ
นักฟุตซอลโรงเรียนราชวินิตบางเขนถูกวัยรุ่นยิง
เป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์จุดสองสองนะคะ
ถูกยิงเขาที่หลังด้านขวากระสุนฝังในอยู่ที่ปอดเสียชีวิต
น้องเสียชีวิตที่โรงพยาบาลวิเชียนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มยี่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
ที่สามแยกถนนโกเมนบ้านกระโทกตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีค่ะ
ตำรวจสพวิเชียนบุรีจับผู้ก่อเหตุได้
ในเนมนามสมมุติเพราะยังเป็นเยาวชนนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติในเนมอายุสิบเจ็ด

ถูกจับได้ตอนเดินกลับจากกระท่อมกลางนาจะกลับเข้าบ้านนะคะ
ในพื้นที่หมู่สิบสามตะบนท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรี
สองคนนี้รับสารภาพว่ายิงน้องโอ๊ต

เนี่ยค่ะยิงผิดคนแต่เขาเสียชีวิตเนี่ย
สืบสวนก็ลงพื้นที่หาพยานหลักฐาน
ไปเจอภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้กับที่เกิดเหตุ
จับภาพกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้ค่ะ
นี่นะคะกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาสี่คันแปดคน
เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
นี่นี่สี่คันแปดคน

เป็นไม้อะค่ะท่อนหนึ่ง

น่าจะเป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุ

นี่นะคะแม่ของน้องโอ๊ตกับญาติญาติ
น้องโอ๊ตที่จุดที่น้องโดนยิงนะคะ
แม่เนี่ยก็พยายามที่จะเรียก
วิญญาณลูกชายให้กลับบ้าน
เราตามเรื่องนี้ให้ค่ะคุณผู้ชม

ลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ

แม่บอกว่าแม่เสียใจถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับจริง
โอ๊ตเป็นเด็กดีมากเป็นเด็กที่ชอบเล่นกีฬาฟุตซอล
สอบชิงทุนนักกีฬาไปเรียนต่อโรงเรียนราชวินิตบางเขน
น้องเนี่ยบอกกับแม่ตลอดว่ามีความฝันอยากติดทีมชาติ
อยากเป็นนักกีฬาอาชีพจะได้มีเงินมาเลี้ยงแม่
แม่ก็ส่งเสริมน้องโอ๊ตทุกอย่างทำตามความฝัน
ปกติน้องโอ๊ตจะเรียนซ้อมกีฬาและใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพนะคะตั้งแต่ปหกอะ

ปีนี้น้องโอ๊ตมาอยู่นานกว่าทุกครั้งเพราะว่าโรงเรียนเลื่อนเปิดเทอม

โอ๊ตเคยบอกแม่ว่าอยากได้รถจักรยานยนต์
แม่ก็รับปากว่าจะซื้อให้นะถ้าลูกเรียนจบนะเดี๋ยวแม่จะซื้อให้
แต่สุดท้ายมันมาเกิดเหตุไม่คาดฝันแบบนี้

อยากให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวแม่ด้วย
ว่าเรียกคำจะเดี๋ยวก่อนแม่ห้านาทีสิบนาทีไม่มีเรียกคำเดียวลุกปุ๊บปั๊บ บอกกับแม่พูดกับแม่อยู่ ว่าถ้าหนูติดทีมชาติแม่ภูมิใจแม่ก็ภูมิใจลูก
หนูจะเลี้ยงแม่เองนะให้หนูจบก่อน

ก็อยากได้รถได้รถขี่ไว้อยู่นี่จ้ะ
เขามาเขาจะได้มีรถของเขาเอง
บอกว่าตั้งใจเรียนนะลูกจบแล้วแม่จะซื้อให้

มันก็คิดไม่ออกว่าจะทำแบบไหน

คุณผู้ชมคะแม่ของน้องโอ๊ต
ก็พูดถึงความสามารถและรางวัลที่น้องโอ๊ตได้รับ

คือน้องเนี่ยได้รับทุนการศึกษาโครงการความสามารถพิเศษฟุตซอล

เป็นตัวแทนแข่งฟุตซอลของโรงเรียนนะคะ
การแข่งขันกรทมฟุตซอลลีกได้แชมป์รางวัลชนะเลิศเลยนะคะ

แข่งฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี หก
ได้รางวัลรองชนะเลิศอันนี้จัดโดยกรทม.
แข่งขันฟุตซอลกรมพละรุ่นอายุ สิบสอง ปี ปี หกสิบ

แข่งฟุตซอลกรมพละรุ่นอายุสิบสี่ปีปีหกสอง

แชมป์รายการสุวรรณพลับพลาปีหก

อ้างว่ายิงผิดตัวอย่างนี้คุณผู้ชม
พี่สาวของน้องบอกว่าหลังจากนำ

นะคะและที่สำคัญครอบครัวมองว่า
คดีของน้องยังไม่ชัดเลยอะยังไม่รู้เลยว่าตำรวจแจ้งข้อหาอะไรกับผู้ก่อเหตุบ้าง
ยังไม่อยากชาปนกิจศพอยากให้ตำรวจให้ความชัดเจนกับทางครอบครัวด้วยนะคะ
ไม่อยากให้น้องโอ๊ตต้องตายฟรี
ยังค่ะยังไม่เข้ามาเลยค่ะ ไม่เข้ามาคุยเลยยังไม่
ไป โรงพักก็ไม่ไม่มาหาเราไม่มาคุยอะไรอย่างนี้ค่ะ
บ้านก็ยังไม่มาบอกว่าจะมาแต่ก็ยังไม่ได้มา
ก็อยากให้เขาทวงความยุติธรรมให้น้องอะค่ะ ไม่อยากให้น้องตายฟรีค่ะ
ว่าเหมือนแบบมันเร็วเกินไปแล้วแบบเรื่องคดีมันยังไม่คืบหน้าอะไรเลย
ก็เลยแบบอยากเลื่อนมันออกไปก่อนเรื่องอยากเอาเรื่องคดีน้องด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพื่อนของน้องโอ๊ตที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าตอนนี้ผู้ก่อเหตุเขาได้รับการประกันตัวออกมา
เพื่อนเองก็เลยกังวลใจว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้จะปลอดภัยไหมเนี่ย
แล้วไม่อยากให้น้องโอ๊ตเพื่อนรักต้องมาตายฟรีแบบนี้นะคะ
แล้วเขาก็มองว่าที่บอกว่ายิงผิดตัวยิงผิดคนเนี่ยมันน่าจะเป็นข้ออ้างมากกว่า
กังวลว่าก็เห็นเขาออกมาอย่างนี้ก็กลัวว่าเขาจะมาทำร้ายได้ครับ
ก็อยากให้ความเป็นธรรมกับเพื่อนผมมากที่สุดครับ
เพราะไม่อยากให้เพื่อนตายฟรี
ทีนี้ค่ะหนึ่งในผู้ก่อเหตุค่ะต้องใช้เป็นนามสมมุติเพราะเป็นเยาวชนในเนมค่ะ

ทีนี้ค่ะก็ย่าของในเนมอยู่บ้าน
ย่าบอกทีมข่าวว่าปกติหลานก็อยู่กับปู่กับย่านี่แหละพ่อแม่เลิกกัน
หลานก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุรุนแรงอะไรแบบนี้
ย่าบอกตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
มันก็ไม่ดื้อโวยวายอะไรนะ เหมือนวัยรุ่นทั่วไปแหละแต่ว่าไม่ดื้อเลยมันก็ไม่ใช่ ก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปนะเนาะ ที่ยายก็แบบเป็นคนคุ้นเคยเขาเนี่ยเขาก็แบบไม่ค่อยพูดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะเขาก็เป็นกิริยามารยาทเรียบร้อย ก็ไปคิดคิดไม่คิดว่าเขาจะอันนี้อะไร
ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้นะ แต่คือเหมือนว่าปกติเขาจะอยู่กับย่าเขาอยู่กับปู่ เขาไปตาม
ทีมข่าวของเราไปตามความคืบหน้าทางคดีให้คุณผู้ชม
ทางผู้กำกับสพวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์บอกแบบนี้นะคะ
ก็สอบปากคำผู้ต้องหาและผู้ต้องหาก็เป็นเยาวชนจริง

คุณผู้ชมอายุแค่สิบเจ็ดนะมีคดีค้างเก่าด้วยนะ
ปีหกสามข้อหาอะไรรู้ไหมคะพยายามฆ่า
เนี่ยอายุสิบเจ็ดมีคดีค้างเก่าข้อหาพยายามฆ่า
ส่วนในฟ้าอายุสิบเจ็ดในฟ้าก็นามสมมุติเหมือนกันก็
ค่ะก็ใช้ปืนไทยประดิษฐ์จุดสองสองเนี่ยยิงเนี่ยเป็นคนก่อเหตุเนี่ย
ดูสิคะสองคนนี้แจ้งสามข้อหานะคะ
เบื้องต้นร่วมกันฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
และพยายามฆ่าผู้อื่นก็ขออำนาจศาล
เยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะฝากขังนะคะ
แต่ว่าญาติยื่นประกันตัวหลักทรัพย์ห้าหมื่นบาทตอนนี้ได้ประกันตัวออกมา